ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะ
ผู้ชายสองคนอายุอนามก็ยังไม่เยอะค่ะ
คนหนึ่งสิบเก้าอีกคนยี่สิบสามทำงานที่เดียวกัน

คนวัยสิบเก้าเนี่ยไปต่อยคนยี่สิบสามจนเบ้าตาแตกเลย
รู้สึกผิดอีกวันหนึ่งก็เลยไปพี่กินเหล้ากัน
นั่งตั้งวงกินเหล้ากันกะว่าจะขอโทษซะหน่อย

ฝ่ายรุ่นพี่ค่ะเขาไม่ยอมเขาไม่รับคำขอโทษ
เขาจะเอาคืนด้วย ไอ้ฝ่ายรุ่นน้องอายุสิบเก้าที่จะขอโทษก็เลยของขึ้น เอามีดแทงรุ่นพี่จนตายตรงนั้นเลยอะค่ะ ค่ะ อ้าว
เนี่ยค่ะตำรวจสพสำรงใต้เขาได้รับแจ้งมานะคะว่ามีผู้ชายถูกแทงด้วยอาวุธมีดจนเสียชีวิต
หน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยบุญถนอมที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปถึงเจอเลยค่ะหน้าบ้าน
เป็นศพของนายกิติชัยกุณธรรมโมหรือว่านายต้นอายุยี่สิบสามปี
เป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่งย่านถนนปู่เจ้าสมิงพราย

มีบาดแผลถูกของมีคมแทงที่ใต้ชายโครงข้างซ้ายทะลุปอด
แล้วก็ที่ต้นขาขวาอีกสองแผลค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง
ชื่อนายอนุพัฒน์พลฤทธิ์หรือว่าบิ๊กอายุสิบเก้าปีนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไปเลย
ทีนี้มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคือนายพิทักษ์รู้รักษา
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
แล้วก็ผู้ก่อเหตุมาตั้งวงดื่มเหล้ากัน

ระหว่างที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยนะ
นายบิ๊กผู้ก่อเหตุก็ออกปากขอโทษ

ชกเบ้าตาไปต่อยเบ้าตาของในต้นจนแตก
นายต้นไม่ยอมรับคำขอโทษก็จะเอาคืนด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมีปากเสียงกันในบิ๊กชักปืน
ขออภัยชักมีดปลายแหลมออกมาแทงผู้ตายไปสองครั้ง
แทงเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ส่วนในต้นเนี่ยทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว

ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
หลังจากได้รู้เรื่องนะคะตำรวจสพสำรงใต้
เขาก็ประสานตำรวจรถไฟประสานทุกหน่วยงาน
ไล่หาตัวนายบิ๊กผู้ก่อเหตุ
สุดท้ายไปจับได้ที่สถานีรถไฟหัวหินนู่นนะคะ
สมุทรประการหนีไปอยู่สถานีรถไฟหัวหินประจวบคิริขัน
ตั้งใจจะหนีต่อไปที่สุราชธานีนะคะ
จับได้ค้นตัวดูก็เจอของกลาง
อาวุธมีดปลายแหลมสิบนิ้วซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพาย

แล้วก็กางเกงยีนสีน้ำเงินเข้มที่ใส่ก่อเหตุอยู่ในนั้นด้วย
คุณดูมีดโอ้โหแทงขนาดนี้เขาจะรอดได้ยังไง
สอบสวนในบิ๊กก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าไปแทงในต้นจริง
เล่าให้ฟังว่าเขากับในต้นเป็นเพื่อนกันทำงานที่เดียวกัน
คืนก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันแล้วก็ชกต่อยกัน
วันเกิดเหตุก็ตั้งใจว่าจะมาเคลียร์ใจกันนั่นแหละ
แต่ขอโทษแล้วเขาไม่รับอะแล้วเขาจะเอาคืนด้วยอะ
ก็เลยมีการทะเลาะกันชกต่อยกันอีก
เขาสู้ในต้นไม่ไหวก็เลยนี่แหละค่ะเล่นสกปรก
คว้ามีดออกมาแล้วก็แทงเลย
คือเตรียมมีดมาด้วยถ้าจะเคลียร์ใจเตรียมมีดมาทำไม

ก็แทงเข้าไปที่ชายโครงซ้ายทะลุปอดที่ต้นขา
สุดท้ายก็ต้องโดนจับแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น